เราย้อนไปดูผลงานของทีมชาติไทยเมื่อวาน
เชียร์ให้เข้ารอบเป็นที่หนึ่งของสาย
เราทำสำเร็จนะครับด้วยการเก็บสามคะแนนเหนือสิงคโปร์

เกมที่ราชมังคลากีฬาสถานครับนัดสุดท้ายของรอบแรกครับ
ลุ้นเข้ารอบกันนะครับสิงคโปร์ก็ยังมีโอกาสอยู่
ไทยเองก็แน่นอนครับเสมอเข้ารอบแต่ยังไม่การันตีการเป็นที่หนึ่งหรือที่สองนะครับ
เพราะว่าอีกคู่ฟิลิปปินส์ก็แข่งกับอินโด

แล้วก็ได้ประตูขึ้นนำครับทีมชาติไทยนาทีสิบสอง
จอสุดท้ายเนี่ยเป็นอีฟานฟาดี้นะครับ
สกัดลูกนี้เข้าประตูตัวเองไปครับ
จากนั้นนาที ยี่สิบสาม ทีมไทยเล่นโต้กลับดีมากๆนะครับ
จังหวะนี้เนี่ยสิงคโปร์พลาดก่อนแต่ความเด็ดขาดของสุประชัยใจเด็ด

เจ้าอามในวัยสิบเก้านะครับ

ผลงานในอาเซียนนี่ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆครับในการแข่งขันครั้งนี้
จับบอลลงแล้วก็หาบอลเล่ไปเลยครับ
ครึ่งหลังสิงคโปร์พยายามจะบุกหนักเพื่อทวงประตูคืน
ทีมไทยก็เล่นจังหวะโต้กลับได้ยอดเยี่ยมครับ
แล้วก็ได้ประตู ลูกที่สามจากอดิศักดิ์ไกรสอนครับ

ขยับขึ้นมายิงในรายการนี้เป็นแปดประตูแล้วนะครับ
เจ้ากอล์ฟก็มีลุ้นดาวซันโวในรายการนี้แบบแทบจะไร้คู่แข่งได้เลยครับ

ไปเจอกับทีมชาติมาเลเซียครับสำหรับทีมไทย
เราจะไปเยือนก่อนนะครับที่สนามบูกิจจาริวในวันที่หนึ่งธันวาคมแล้วก็กลับมาเล่นในบ้านวันที่ห้าธันวาคมครับ
หลังจบเกมมิรวานรายวัชก็ยอมรับว่าทีมนั้นทำได้ตามเป้าหมายแม้ว่าจะมีความเหนื่อยล้าแล้วก็ชมสุภชัยใจเด็ดนะครับว่าวัยเพียงแค่สิบเก้าแต่สามารถยิงได้ถึงสามประตูจากหกเกมที่ลงสนามในนามทีมชาติไทย บอกว่าเป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์มากแล้วก็มีอนาคตไกลขณะที่การบุกไปเยือนมาเลเซียในเกมแรกยอมรับว่าเป็นงานที่หนักแต่ไม่หวั่นเสียงเชียร์แน่นอนเพราะว่าทีมมีการฝึกซ้อมเป็นอย่างดี ส่วนเจ้าอาร์มสุภชัยก็เปิดเผยนะครับว่าเชื่อมั่นในการรวมใจของ
เตะทุกคนในทีมว่าจะสามารถพาทีมไทยนั้นผ่านเข้าชิงเพื่อป้องกันแชมป์ให้ได้อีกหนึ่งสมัย
ส่วนอีกคู่ที่อินโดนีเซียเจอกับฟิลิปปินส์นะครับ
ฟิลิปปินส์ก็ต้องการคะแนนเพื่อเข้ารอบสุดท้ายเสมอกันไปครับ
ฟิลิปปินส์เข้ารอบเป็นที่สองของกลุ่ม

และกลับไปเล่นที่บ้านเวียดนามในวันที่หกธันวาคมครับ